ทางกองปราบได้จับกลุ่มกลุ่มขบวนการที่สวมบัตรประชาชน
ในพื้นที่จังหวัดหนองคายนะคะซึ่งก็ไปตรวจสอบพบว่ามี
ข้าราชการฝ่ายปกครองในระดับประหลัดอำเภอในพื้นที่

ซึ่งทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ทีมสืบสวนให้แกะรอยขยายผล
ตามจับกลุ่มผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วค่ะ
พลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
แถลงจับกลุ่มนางวันนาพาณิชเจริญพร้อมผู้ต้องหา ยี่สิบเอ็ด คน
ซึ่งเป็นขบวนการนำบุคคลอื่นมาสวมบัตรประชาชน
ของบุคคลสาบศูนย์และเสียชีวิต
ในพื้นที่อำเภอสังคมจังหวัดน้องคาย

ตำรวจปราบปรามการค้ามนุษย์หรือปคม.
จับตัวนายดูสิตเลิศพงภัยศาล

และให้การรับสารภาพว่าได้สวมบัตรประชาชนของนายสุพงศ์
เขื่อนปัญญาซึ่งเสียชีวิตตั้งแต่หกขวบ
จึงได้ทำการสืบสวนจนทราบว่า
ขบวนการนี้จะนำกลุ่มคนต่างชาติ

ที่ต้องการจะสวมข้อมูลบุคคลอื่น
เพื่อทำบัตรประจำตัวประชาชนไทย
โดยมีนางวันนาเป็นนายหน้าจัดหาให้
เรียกค่าดำเนินการคนละ สามแสนถึงห้าแสนบาท

หลัดอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย
นำบุคคลต่างด้าวที่ต้องการสวมบัตรประชาชน

ทำหน้าที่ติดต่อหาชาวบ้านที่มีญาติเสียชีวิต
ศูนย์หายมาเซ็นรับรองเอกสาร
โดยให้ค่าตอบแทนรายละ สองหมื่นถึงหกหมื่น บาท
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหานำพาบุคคลต่างด้าว

ความผิดตามพระราชบัญญัติทะเบียนราษฎร
พระราชบัญญัติบัตรประจำตัวประชาชน

คดีนี้เป็นส่วนหนึ่งของแก๊งสวมบัตรประชาชน
เชื่อว่ายังมีผู้ร่วมขบวนการที่ก่อเหตุ

สั่งการให้กองปราบรามเร่งสืบสวนขยายผล
จับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการมาลงโทษ
ส่วนนายกระหนกพงศ์นั้นทางตำรวจได้จับกลุ่มและแจ้งข้อหา
เป็นเจ้าพนักงานเรียกรับทรัพย์สินและผลประโยชน์
ซึ่งได้ส่งตัวให้สำนักงานคณะกรรมการป้องกัน

หรือปปทดำเนินการสอบสวนแล้ว